คุณผู้ชมคะมาดูชาวบ้านที่สงขลาที่อำเภอเทพาเนี่ยเขาร้องขอความเป็นธรรมมา
บอกว่าตอนนี้มีนายทุนมาดูดทรายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
ยึดแม่น้ำเทพาแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยนะคะ
คือทั้งถนนพังแล้วชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน
ก็เลยร้องขอความเป็นธรรมบอกว่าอยากให้เข้ามาจัดการเรื่องนี้หน่อยนะคะ
ดูกันค่ะหลังจากที่ทางทีมข่าวของเราได้รับเรื่องร้องเรียน
ก็รีบขับรถไปดูเลยพอไปถึงเนี่ยเจอเป็นบ่อทรายเถื่อนสิบเอ็ดบ่อ
เพราะว่าที่เรียกบ่อทรายเถื่อนเนี่ยเพราะว่าไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการ
แล้วนายทุนก็มาลักลอบดูดทรายจากแม่น้ำเทพา ส่งผลให้ตลิ่งคลองเทพาเนี่ยมันพังลงมา
ดินยุบยาวเกือบยี่สิบกิโลเมตรนะคะคุณผู้ชม แล้วเห็นไหมตอนที่ทีมข่าวขับรถไป
ก็ยังเจอรถบรรทุกจอดอยู่เขาเตรียมที่จะขนทราย
ชาวบ้านเขาก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าตรงนี้เนี่ยคือทำกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รถบรรทุกวิ่งตลอดเลยนะคะ ทำให้ถนนพระพุทธเทพา เทพาลำไพลสะบ้าย้อยเนี่ยได้รับความเสียหาย
คุณผู้ชมดูสภาพถนน อันนี้ถนนนะคะไม่ใช่ทะเลแต่ว่ามันเป็นคลื่นเต็มไปหมดเลย
เหมือนกับลูกระนาดระยะทางยี่สิบห้ากิโลเมตรก็ขลุขระไปตลอดทาง
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่ารถบรรทุกทรายวิ่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มันก็เกิดอันตรายกับชาวบ้านถนนพังทั้งเส้นเลยนะคะแล้วก็ไม่มีคนมาเหลียวแล
ที่ผ่านมาเนี่ยนะมีอุบัติเหตุผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บไปแล้ว

รถนักเรียนเด็กที่เขาขึ้นอยู่บนรถเนี่ย
เขาก็กระเด้งไงเพราะถนนมันขลุขระ
เด็กก็ตกลงมาจากรถไอ้รถที่วิ่งตามมาข้างหลัง
เหยียบเด็กจนเสียชีวิตรวมถึงมีคนได้รับบาดเจ็บไปหลายรายเหมือนกันนะคะ
ฟังเสียงตัวแทนชาวบ้านค่ะ ตอนนี้ถ้าพูดถึงความเดือดร้อน การใช้ถนนหนทาง

แรกตรงนี้ชาวบ้านนั้นได้รับความเดือดร้อนมากเนื่องจากว่าขับรถไปมานี่รถมันจะโยนแต่ถึงทำให้เกิดอุบัติเหตุล่มประสบการณ์ตัวเองก็เคยมีตรงนี้นะ เนื่องจากว่าบางคนที่ไม่
เส้นทางไม่โรนุ่นลงลงโกกมาถึงขับโดยความเร็วสูง
แล้วตัวแทนชาวบ้านเขาก็บอกด้วยนะบอกว่าที่เจอปัญหาแบบนี้ห้าปีกว่าแล้ว
ร้องไปหลายหน่วยเหลือเกินแต่เรื่องก็ยังเงียบ
ทีนี้ทีมข่าวก็เลยไปสอบถาม
กับทางนายอำเภอเทพานายสนองจันรักนะคะ
ซึ่งนายอำเภอก็บอกว่าได้รับการร้องเรียนจากประชาชนมาเยอะเลย
แล้วมีการจับกลุ่มเปรียบเทียบปรับรถขนทรายเถื่อนหลายครั้งแล้ว
แต่ขนาดจับไปปรับไปก็ยังวิ่งกันต่อนะ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยนายอำเภอบอกว่าจะเรียกชาวเทพามาทำประชาพิจารณ์ว่าจะให้มีท่าทรายไหมและทุกท่าทรายก็จะต้องทำให้ถูกต้องตาม
กฎหมายที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีใครขออนุญาตเพื่อให้เข้าระบบ
เพื่อนำเงินภาษีเข้าสู่ชุมชนต่อไปนะคะ